สิบเอ็ด ยกชิงชนะเลิศถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากที่สุดจะได้รับทุนเพิ่มอีก สามหมื่น บาทเวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิดแต่เวทีนี้สำหรับเด็ก
เท่านั้น เข้าสู่การแข่งขันในยกที่เก้า
ระหว่างทีมสามซ่าบางกอก
จากกรุงเทพมหานครที่มาสู้เพื่อมูลนิธิ
บ้านพระพรซึ่งดูแลเด็กที่พ่อแม่อยู่ในเรือนจำ
กับทีมมังกรจิ๋วเจ้าพญาจากจังหวัดนครสวรรค์
ที่มาสู้เพื่อหาทุนอาหารกลางวันให้กับเพื่อนๆในโรงเรียนวิชาวดีจังหวัดนครสวรรค์
พวกเรามังกรจิ๋วเจ้าพระย

น้องปิ๊งปิ๊งเริ่มต้นยกด้วยการเก็บคะแนนเต็ม
มาฝากทีมสามซ่าบางกอก
สร้างความหนักใจให้กับทีมมังกรจิ๋วเจ้าพระยาอย่างมาก

น้องไมโครโฟนความหวังคนสุดท้ายของทีม

ต้องมาเป็นกำลังใจให้เด็กกันต่อใน

ขอต้อนรับคุณผู้ชม
นะครับเข้าสู่ร้องได้ยกกำลังซ่าในยกที่เก้าครับ
จะบอกเลยนะครับว่ายกที่เก้านะครับ
แล้วก็ครึ่งหลังแล้วด้วย
ยังเหลืออีกหนึ่งหนุ่มนะครับ
ที่จะขึ้นมาสู้เพื่อทีมของพวกเขา
แต่ก่อนที่จะไปพบกับอีกหนึ่งหนุ่มนะครับ

ยังนั่งอยู่ซ่าอยู่แถวนี้ค่ะ

ซ่า

แล้วก็เป็นคนแรกเลยนะครับที่ร้องทุกครั้ง
ได้คะแนนเต็มจากคณะกรรมการทุกครั้งเลย
เพราะฉะนั้นก็อาจจะกดดันแต่ผมไม่รู้นะว่า

พูดคุยกับห้องเด็กซ่าครับ
ฮัลโหลครับห้องเด็กซ่า

นี้กำลังซ้อมเต้นครับผม
ซ้อมเต้นอะไรกันครับ เต้นเพลงรายการครับ

ยกโยกเออ โอ้โห

ยังเหลืออีกหนึ่งหนุ่มใช่ไหมครับที่จะต้องส่งขึ้นมา ใช่ครับ
วันนี้ครับยังเหลือนี่เลยครับคนสุดท้ายเลยครับ
บอกได้เลยว่าทีเด็ดเลยครับของมังกรจิ๋วเจ้าพระยาครับผม
เออ น้องรู้ใช่ไหมว่าเป็นรอบสะสมคะแนนในรอบเพลงเดี่ยวรอบสุดท้ายแล้วนะ

เพราะฉะนั้นบอกกับน้องเตรียมตัวให้พร้อมเดี๋ยวจะได้ขึ้นมาบนเวทีนะครับ

ขอบคุณพี่เลี้ยงมาก ๆ ครับ ขอบคุณน้องเด็กต้าครับ มังกรจิ๋วเจ้าพระยา
ครับ ในรอบที่เก้าได้ฟังพี่ปิงปิงร้องไปแล้วรู้สึกเหงื่อตกไหมครับ ครับ โอ้รู้สึกเหงื่อตกลงมาเป็นฝนเลยครับ และในรอบนี้เราจะเอาเพลงอะไรไปสู้ เพลงวอนพ่อตากสินครับ พี่ฝนคะพี่ฝนคะหนูจะขอพรจากพ่อตากสินให้พี่ฝนได้สามสิบคะแนนเต็มนะคะ สาธุสามสิบจงมาสามสิบจง มา โอ้ได้ แน่นอนสามสิบ

ปิ๊งปิ๊งได้สามสิบคะแนนมาสามรอบแล้วครับ
จริงป่ะเขากดดันจริงด้วยเห็นไหม
พี่ไอซ์เนี่ยก็เคยเป็นนักร้องผ่านการประกวดมาเหมือนกัน
เวลาที่เราต้องประกวดต่อคนที่โอ้โหก่อนหน้านี้เนี่ยทำผลงานไว้ดีมากเลย
คนชมเต็มไปหมดเลย อุ้ยคะแนนเยอะมากเลย
บางทีใจเราเราก็จะคิดว่าอุ๊ยเราต้องร้องต่อเขาใช่ไหมลูก

แต่ว่าขอให้เชื่อในศักยภาพของตัวเรา
เราซ้อมมาเต็มที่เราทำได้ดีของเราแน่นอน
ทำให้สุดกำลังความสามารถของเรา
และพี่ไอเชื่อว่ามันจะออกมาดีที่สุดอย่างที่ไมโครโฟนตั้งใจอยากให้เป็นครับ
พี่ไอซ์คือให้มองมุมบวกไว้ลูกมันจะเป็นพลังบวก
ทำให้เรามีกำลังใจฮึกเหิมแล้วก็ฮึดสู้ขึ้นมานะลูกนะ
เห็นบอกว่านิสัยส่วนตัวเนี่ยจิตใจอบอ้อมอารี

เหรอทำไมถึงชอบนกแก้วอะลูก
มันฉลาดครับมันฝึกได้มันทำได้หลายอย่าง

มันเกิดที่ไหนเป็นนกอะไรยังไง
อ่าไคเนี่ยมันจะมีอยู่สองสีครับ
เป็น white belly kite กับ blackhead kite.

แพงแบงค์ที่ใครก็แพงแพงทั้งคู่
ไอ้แพงนี่ประมาณเท่าไหร่ ประมาณเท่าไหร่ลูก
สองหมื่นกว่าบาทขึ้นไปฮะ โอ้แพงจริงว่ะ
และจริงๆก็ถูกต้องด้วย ใช่ป่ะ
แบ็คเอกไร
พี่ไอซ์มีให้ดู อันนี้ อะไร
Sun conure ครับ มันคือนกอะไร
นกแก้วเหมือนกัน มันก็เป็นนกแก้วปากขอพันธุ์เล็กครับ
มันจะมีเป็นพายแท้กับติดพายครับ
ส่วนพายแท้นี่มันจะเป็นสีเหลืองกับสีส้มทั้งตัวเลยครับ
ส่วนติดท้ายจะมีตรงหางหางกับปลายปีกเป็นสีเขียวสีฟ้าอย่างเงี้ยฮะ
ถิ่นกำเนิดเขาอยู่ที่ไหนอะลูกหาดูได้ที่ไหนอย่างงี้ลูก
หาดูเหรอครับ เปิดโทรศัพท์ครับพิมพ์ว่า sun conure ครับ
นี่ ขอบคุณนะไมโครโฟนนะเกือบแล้วนะ
อยากดูกอริล่ากำลังจะกดจองตั๋วไปคองโกอยากไปดู

จงทำไงให้ยุ่งยาก เปิดดูโทรศัพท์มันนี่เลย
ไม่อยากจะเฉลยเลยอะนัวก็นัว
ไมโครโฟนตัวนี้สวยมาก

พันธุ์ไฮยาซินมาคอครับ เป็นราชาของนกแก้วเลยครับ

โห ถูกต้องปรบมือ

ชานกแก้วราคาเท่าไหร่ลูก

ลูกบ้าไปแล้ว

ตัวมันขนาดไหนโตเต็มที่ลุงลองทำมือสิ
ที่พวกหนูบอกเฮ้ย

ยังไม่เคยเขาไม่มีตังค์ซื้อตัวไปดู
แต่ตอนนี้ก็เปิดดูในโทรศัพท์อยู่ครับ
เนี่ยเขาชอบนะครับชอบจนขนาดว่า
ไปเรียนรู้วิธีการเลี้ยงนกมา
เขามีนกที่คู่ใจเขานะ

เขาเลี้ยงเป็นเพื่อนกินเพื่อนนอนเลยใช่ไหมลูก

เห็นบอกว่านี่เขาเรียกเขาเรียกแล้วมาหาเลยนะ

ได้ได้ได้ อ้าย ชาดำเอ้ย

แม่ อันนั้นอับดุล

ชาดำ ชาดำลูกชาดำ
ชาดำชาดำชา
ผมบอกก่อนนะครับว่าตัวนี้
มันดูที่หน้าตาคนนะครับถึงจะเดินไปหานะครับ
เหรอเออไหนลองวางดิ
ชะดำ ชะดำ ชะดำลูก อาจูจี้จ๋าอาจูจี้จ๋านึกว่าหมาจู้จู้จีจับปะจู้จู้จี้จ๋า ไม่ต้องขอ

ป่ะ ไอ้เลี้ยงนกเนี่ย จำครับ

ได้ก่อนได้ ไปถามน้องมันน้องมันก็ตอบ แล้วคุณ
เข้าไปอะไรเดี๋ยวคุณก็ขึ้นอย่างนี้
ขี่ขี่ไปทำงานได้ด้วยหรอ เอ้าขอบคุณคณะกรรมการครับ มาลูกไมโครโฟนกับที่ จะร้อง
ไม่เคยร้องเพลงแบบเต้นเลยอะลูก

คู่เต้นไหมล่ะลูก เป็นน้องชายแท้ ต้องการครับ

เฮ้ยแต่เหมือนกันว่ะ
บอกได้เลยว่ารายการนี้ ผมเป็นทุกตัวเลยครับผมนะเหมือนกันเนาะ

พี่แซคเออช่วยสอนผมเต้นหน่อย

ก็สอนพอพอเต้นได้ครับ

ขอสามช่ามาหน่อยครับผม
พอก่อนครับ

มาลูกมา
เออ ขยับขาเอา

อีกท่าหนึ่งสายย่อสายย่อมา

อันนี้ท่าประจำฮิตของวัยรุ่นดึงดาวไป
ลูก
แต่พอแล้วจะเหนื่อย โอ้โห นั่นน่ะสิ มี

เดี๋ยวไม่มีเสียงร้องเพลง พอเลยครับพี่ เออ เดี๋ยวร้องเพลงไม่ไหว

กลับสู่ห้องเด็กซ่าไปดื่มน้ำขิงนะครับ

มาถึงเพลงแล้วลูก

เพลงวอนพ่อตากศิลป์ครับ

ขึ้นมาก็พลังแล้วเนอะกรุงธนบุรี
แล้วจบก็ทิ้งท้ายด้วยพลังอีกเหมือนกันนะลูก ครับ
เพราะฉะนั้นเพลงนี้ง่ายเลยก็คือ
ขึ้นหัวให้ดีลงท้ายให้สวย
วอนพ่อตากศิลป์นะครับ
ในยกที่เก้าจากน้อง

วันนี้คือวันที่ผมหนักใจที่สุดครับ
ยังไงก็ฝากแฟนๆรายการร้องได้ยกกำลังซ่า
ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมได้รับ สามสิบ คะแนนสักครั้งหนึ่งนะครับ
เจ้าตากสิน ยิ่งใหญ่ป้องไทยเรื่อยมา อายุสิบเอ็ดร้องเพลงนี้ได้ขนาดนี้
ดิฉันเชื่อว่าพี่ลุงรู้คงจะดีใจมาก
น้องไมโครโฟนขอเลือกใช้เพลงที่โชว์พลังเสียงขั้นสุด
มาสู้ในยกนี้ทำให้เต็มที่นะครับน้องไมโครโฟน

สมเด็จพระเจ้าตากศิลป์ ยิ่งใหญ่ป้องไทยเรื่อยมา
เกรอกล้องเกลียงไกร วงเวียนใหญ่ผ่านไป
ชา พระสกนิกรทั่วลา ต่างก็มา
พร ธนบุรียังมีลูกหนีคน
หนึ่งเสียใจเสียอย่างสุดซึ้ง หวังพึ่ง
จึงมาวาวอนแฟนลูกนี้หายอยู่โรงงานใหญ่จากไปจำ
จร ตามหาทั่วตรอกซอกซอน จากที่นอนไม่ห
น มา น้องไปอยู่ไหน รู้ไหม ใจพี่จะขาดนั่งรถอุ
วนโคราช ประกาศหวังพบน้องนางขอนแก่นอุดรเมื
ครั้งก่อนที่เราเคยมาถามข่าวพี่ป้านา บอกไม่มา
แล้วตั้งนานธนบุรี ตอนนี้ใจลูกแทบสิ้น หวังพึ่งองค์พ่อตากสิน ให้แฟน
คืนถิ่นสงสาร บนพวงมาลัยร้อยพวงใหญ่วางไว้บน
รุ่นดนตร์บุรีนามีดังใบปุ่ม
อนตาย ธนบุรี ตอนนี้ใจลูกแทบสิ้น หวัง
พึ่งองค์พ่อตากสิน ให้แฟนคืนถิ่นสงสารบน
วงมาลัย ร้อยพวงใหญ่วางไว้บนพานเจ็ดวันหากไม่

หล่อทั้งเสียงดีแล้วก็ไม่ทำให้พี่
ผิดหวัง ภูมิใจในตัวไมโครโฟนมากจริงไหมครับน้องพิม
จริงค่ะ สงสัยที่เราขอพ่อตากสินไปเนี่ยจะสำฤทธิ์ผล
นะคะน้องน้องเกดเนาะ ค่ะ พี่ไมโครโฟนเก่งมากเลยค่ะ ปิ๊งกิ้งครับ ฟังไมโครโฟน

ริงค่ะ อยากให้ได้คะแนนเท่ากันค่ะ เพราะว่าเราก็ทำเต็มที่ทั้งสองคนค่ะ

ต้องมาถามความคิดเห็นของคณะกรรมการครับ

ยังร้องไม่เท่าลูกเลยนะลูกรู้ตัวไหม

เพราะฉะนั้นเนี่ยกับเพลงที่ใหญ่ขนาดนี้

ตั๊กดูแล้วป้าตั๊กทึ่งมากเลยลูก
ถึงแม้ว่าจะมีบางจุดที่อาจจะต้องมีปรับบ้านอะไรหน่อย

เล็กอายุสิบเอ็ดร้องเพลงนี้ได้ขนาดนี้
ดิฉันเชื่อว่า พี่ลุงรู้คงจะดีใจมาก

พี่ลุงยังอยู่

อ๋ อ โอ ใจหาย แวบ อืมเออ เออ ไปอยู่แถว้ แถวเหนือมาอะไรเงี้ยเออไปไปร้องเพลงอยู่แถวเหนืออยู่อะไรเงี้ย เนี่ย

คุณลุงสุริยามาฟังไมโครโฟนร้องแล้วเด็กอายุสิบเอ็ดร้องได้ขนาดนี้
ตั๊กว่าเจ้าของเพลงก็คงจะภูมิใจแล้วก็ทึ่งในตัวไมโครโฟน
ตั๊กพอใจมากเลยลูกเก่งครับ
ขอบคุณพี่ตั๊กมากครับ

ไมโครโฟนลูก ถ้าแยกเป็นสองส่วนนะลูกเรื่องของทักษะการร้องกับ ความลงตัวเสน่ห์
เรื่องทักษะการร้องถ้าคะแนนเต็มร้อยนี่หนูได้ถึง เก้าสิบ
เป็นเด็กที่ร้องเพลงเก่ง ลูกคอลูกเอื้อนอะไรที่ลูกยากๆหนู ไมโครโฟนทำได้หมดเลย
แต่ว่าในเรื่องของความลงตัวและเสน่ห์บุคลิกเราในขณะที่ร้องลูก
เหมือนหนูกังวลเรื่องเทคนิคมากจนเกินไป
เสน่ห์ไม่ได้เกิดขึ้นจากการร้องเพลงเก่งนะ มันเป็นองค์รวมทั้งหมดเลย
รอยยิ้มถ้าหนูไม่อยากยิ้มจากใจหนูไม่ต้องยิ้มหรอก
ถ้าหนูรู้สึกว่าหนูอยากยิ้มเมื่อไหร่หนูค่อยยิ้ม
ปากยิ้มและตาแย้มเมื่อไหร่นั่นแหละมันถึงจะส่งผลถึงคนดูนะลูกนะ
อย่าเตรียมท่ามาอย่าท่องมาว่าถึงตรงนี้ฉันจะทำมืออย่างนี้
อย่างนู้นทุกอย่างให้มันไปตามฟิลเพราะอะไรรู้ไหม
ในขณะที่เราพะวงเรื่องการจะพนมมือตลอด
ไปเพิ่มภาระให้กับตัวเองโดยเปล่าประโยชน์ลูกลองไปปรับดูนะ
แต่วันนี้ก็ไม่ใช่ย่อยค่ะลูกเก่งมากค่ะ

เหลืออีกหนึ่งท่านนะลูกก็คือพี่ไอซ์พี่ไอซ์เชิญครับ
ย้อนกลับไปตอนพี่ไอซ์พี่ไอซ์ก็ชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็กๆเนาะ
แล้วช่วงอายุประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นี่แหละไมโครโฟน
มันจะเป็นช่วงเปลี่ยนแปลงของสรีระภาพร่างกาย
รวมทั้งเสียงของผู้ชายที่กำลังจะโตด้วย
ช่วงเปลี่ยนถ่ายเนี่ยคือช่วงที่อันตรายมากสำหรับการใช้เสียง

แต่อันตรายว่าเราจะร้องยังไงให้เสียงเรามันอยู่ในคุณภาพที่คงที่
เพราะฉะนั้นอย่างที่แม่สุบอกอย่างที่แม่ตั๊กบอก
การใช้ไมโครโฟนในการช่วยในการร้องเนี่ยมีผลมาก ๆ เลย
หัดควบคุมไมโครโฟนในการทำให้เสียงมันออกมาแล้วก็สม่ำเสมอ
มันจะต้องทำความคุ้นเคย

คุ้นเคยกับการใช้ไมโครโฟนนี่เป็นเรื่องเทคนิคแล้วนะครับ
เพราะว่าพลังเสียงของผมเนี่ยดีมากนะครับ
ทีนี้ที่เหลือมันอยู่ที่เทคนิคทั้งหลายที่ผมจะนำมาใช้
ควบคู่กับการที่เสียงของผมจะค่อยๆเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
แต่ใจผมใหญ่มากเพราะผมเลือกเพลงที่ใหญ่มาก
อีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังการเล่นท่ายาก
ถ้าท่ายากทำได้คะแนนเต็ม คะแนนเราจะดีมาก
แต่ถ้ายากแล้วเกิดข้อผิดพลาดคะแนนเราก็จะเสียเยอะมากเหมือนกัน
ทุกครั้งที่ก่อนจะเลือกเพลงมาร้องเพื่อประกวดอะไรก็ตาม
ต้องเอาให้แม่นเอาให้มั่นใจเอาให้เต็มที่ที่สุดของเราแล้วเลือกมันมานะครับ

ขอบคุณสำหรับคำแนะนำดีๆของคณะกรรมการทั้งสามท่านในวันนี้นะ
ฟังคอมเมนต์จากคณะกรรมการกันไปแล้วก็ถึงทีต้องตัดสินช่วงหน้ามาลุ้นคะแนนของน้องไมโครโฟนกันต่อครับ
และคะแนนของน้องไมโครโฟนคือ
น้องไมโครโฟนทำได้ดีทีเดียวแบบนี้กรรมการจะเทคะแนนให้เท่าไหร่ทีมมังกรจิ๋วเจ้าพระยาจะทำคะแนนไล่ตามทันทีมสามซ่าบางกอกได้หรือไม่ต้องมาลุ้นกันต่อครับ
ขอเชิญทีมเด็กซ่าบนเวทีทั้งสองทีมเลยครับ
เอาล่ะพี่แซค เห็นความสามารถและเก่งกาจของน้องๆไปแล้วผมเชื่อเลยว่าคุณเป็นพี่เลี้ยงคุณก็ต้องปลื้มใจและ ชื่นใจเ ป็นยัง ไงบ้างครับ ครับผม ผมนั่งดูนี่ผม เปิดน้ำ
น้ำตาผมจะไหลเลยนะครับน้องปิงปิงก็เป็นคนที่ มีวินัยแล้วก็มีระเบียบมากนะครับผม แล้วก็อยู่ข้างหลังก็เป็นคนที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อ เพื่อนๆด้วยเวลาที่ว่างๆก็ชอบ ดีดกีตาร์ให้เพื่อนฟังแล้วก็พูดคุยกับเพื่อนแล้วก็สอนกีตาร์เพื่อน
เป็นคนดีอัธยาศัยดีครับน้องปิงปิงครับผมส่วนน้องไมโครโฟนนะครับผมก็บอกได้เลยว่าทำให้ผมภูมิใจมากเลยวันนี้ครับผม เป็นเพลงที่ ถ่ายทอดอารมณ์ได้ดีมากสำหรับเพลงวอนพ่อตากสินครับบอกได้เลยว่าความเป็นซุปเปอร์สตาร์นะครับผมสำหรับเด็กสองคนนี้อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมครับขอแค่ มันฝึกฝน ขครับ ยันสักนิดนึง พี่เชื่อว่า ได้เป็นศิลปินอย่างเต็ม

ไมโครโฟนกี่คะแนนครับ
และคะแนนของน้องไมโครโฟนคือ
ทีมสามซ่าบางกอกได้รับทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดในยกที่เก้า
รักกัน

กัน แล้วกันแล้วกันแล้ว

ให้ชนะไม่เป็นไรแต่ที่พึงพอใจคือเรามา

บุญ บอกเลยว่า

เหมือนคนแก่กลับมาเกิดในร่างของเด็กยังไง

เขาไม่ได้ดื่มน้ำมา

เขาดื่มน้ำผิดมากกว่าครับ
กินยาผิดซองครับ อ๋อ
คะแนนสะสมนะครับของมังกรจิ๋วเจ้าพญานั่นก็คือสองร้อยห้าสิบคะแนน
แต่ทีมสามซ่าบางกอกมีคะแนนสะสมอยู่ที่สองร้อยห้าสิบสามคะแนนครับ
รอบหน้ายกที่สิบนะครับเป็นการแข่งแบบโจทย์เพลง

รักก็บอกชอบก็จีบครับ น้องไมโครโฟนคว้าคะแนนจากกรรมการมาได้
นะจึงเป็นของน้องปิ๊งปิ๊งทีมสามซ่าบางกอก น้องไมโครโฟนทำดีที่สุดแล้วนะครับผม
โอกาสเรายังมีอีกเยอะอายุแค่นี้เอง
ยังมีโอกาสพัฒนาแล้วก็ยังไปได้ไกลกว่านี้

กรรมการก็เหมือนครูคนหนึ่งนะครับ

อยากให้ลูกศิษย์ได้พัฒนาฝีมือของตัวเอง
เก็บคำที่คุณครูสอนคุณครูบอก
ไปพัฒนาฝีมือตัวเองให้ได้ดี
สักวันพี่ว่าน้องไมโครโฟนคงได้เป็นศิลปินอย่างเต็มตัวอย่างแน่นอน

การแข่งขันยังเหลืออีกตั้งสองยกนะครับผม
เรายังสามารถคว้าชัยชนะมาให้กับทีมเราได้อีกนะครับผม

สิ่งที่พี่แซคอยากฝากไปเป็นการบ้านก็คือ

แล้วให้คนดูประทับใจที่สุดกรรมการประทับใจที่สุด

การต่อสู้เพื่อบ้านเกิดในยกที่เก้าจบลงไปแล้ว
ถึงน้องไมโครโฟนจะเสียน้ำตา
เพราะไม่สามารถนำชัยชนะมาให้ทีมมังกรจิ๋วเจ้าพระยาได้
แต่พวกเราก็ยกย่องในน้ำใจของเด็กทั้งสองทีม

และขอเป็นกำลังใจให้เด็กเสียงดีที่จะมาชิงชัยกันต่อในยกที่สิบ
และสิบเอ็ดของร้องได้ยกกำลังซ่า

บูดตาย งวดหน้าอะไรมาลูกงวดหน้า สามสองช่องไทยรัฐทีวี
นรำอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนใน
ปลอของเรา จากนี้ จะมีเราทุกคืนไม่เคยเงียบ
เหงา มีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ